ดีนี่ ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่งขจัดคราบอย่างอ่อนโยนมาตรฐานฟู้ดเกรด

ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ โอเค ต้องมีอะไรเชื่อไม่ธรรมดาละ ทำไมหรอ ไม่คือเมื่อกี้แต่ติดมาอยู่แล้วก็ เออคุณผู้ชมเมื่อวานเป็นไงบ้างมาทำรายการ ผมติดตามดูคุณอยู่นะครับ ไม่ติด ดีฮะสนุกดีฮะ

แล้วทำงานสงบ ฮะทำไม คุณคุณใส่สูทไปไหนฮะ เออคุณแม่สูตรคุณแม่มี detail ตลอดเลยนะ ใช่สูทสวยมากเลยนะ ของอะไรอะเนี้ยน่ารักดี ไอ้ตรงชายคาวินคาวินคลายไม่ใช่เหรอของ เกาหลี สูทสวยดีอะ อะไรหนุ่มถ้าเป็นถ้าสมมติเธอบอกว่าสูทขาดขาดขาดขาดอย่างนี้สวย

สวยมาดูแฟชั่นไง มีคุณใส่ได้คนเดียวด้วย

เมื่อวานนี้เราพูดเลขไปหลายเลขมาก

อะอึงอ่างฉันออกสิเธอ
แปดเหรอ ทีแรกเห็นเป็นเก้าห้าพอเขา ซูม
เข้าไปแล้วกลายเป็นแปดห้าห้าแล้วกลาย
เป็นห้าแปด มาเลยอึงอ่างตาแดง เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของ
ความเชื่อผมจะไม่ค่อยอยากยุ่ง อย่านะ หนูไปตายปะรำคาญเมื่อวานนะรถเมย์มันสวยสวย
มันยังไม่ตัดรายการแอปเท่าเธอเลยจริง

จริงเออผมคือผมแบบไม่ได้
อยากจะยุ่งเรื่องหวยผมก็ผิดเหรอ ผมไม่ได้ซื้อ เชื่อ แล้วซื้อทำไมวะ ไม่ผิดหรอก จริงเหรอ
ทีนี้ไม่เคยซื้อเลยนะ นี่กรรชัยนะไม่ใช่เฟี้ยวฟ้าว แล้วที่เธอเคยถูกนั่นเธอทำ เฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวลำแล้วนะ ลำแล้ว ลำแล้ว จะได้ถูกนี่ลำแล้วทุกวันนี้ ลำแล้ว ออกทีวีไม่ได้นะเธอ
ลำนะ ออกทีวีไม่ได้นะ ทำไมอะ ฉันพยายามติดต่อออกทีวี เป็นไง พญานาคยังไม่ให้ออกนางบอก มึงต้องไปโอ๊ยไม่ใช่เธอมึงต้องไปสินางบอกพญานาคยังไม่ให้ออกเธอ ตอนนี้สื่อ คุณแม่ เอาแล้ว เขามาถ่ายขายสินค้าพวกถัง

ก็บอกแล้วคุณแม่พลอานนท์ไม่ได้เป็นคนมงคลแม่

เดี๋ยวคิดว่าดู แต่แน่นอนผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกมาแล้วนะฮะ

ผลสลากกินแบ่งนะฮะก็ออกมาเรียบร้อย

เลขที่ออกนะฮะรางวัลที่หนึ่งก็คือ

แปดสาม อ่า แปดสาม

ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยสนใจสนใจแค่แค่นั้นแหละฮะ
เลขเท่านั้น สองคู่
แต่เขาเห็นชาวบ้านก็เห็นตั้งหลายเลขเห็นเป็นหนึ่งห้าเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งสาม
เนี่ยที่พี่เห็นตอนนี้คือห้าแปด แล้วก็หนึ่งเจ็ดห้า
สามคือถ้าสามตัวเป็นหนึ่งเจ็ดฉันพูดได้ไหมเนี่ยปิด
ห้าเก้าห้า ห้าเก้าห้า ข้างหน้า เก้าห้า เลขห้ามา
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้เราพูดเลขอะไร ใช่มีแปดห้า
แล้วก็หกห้าเก้าห้าว่ะ
ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นไปได้เลขกลางอย่างที่แองจี้บอก

ก็แสดงความยินดีกับคนที่ถูกด้วย
คุณมดดำช่องส่องผีมันเกิดอะไรกันขึ้นไหนพูดสิ

เอานี่ก่อนเลยเอานี่ก่อนเรื่องอันอื่นเดี๋ยวผมอยากเอาอันนี้ก่อน
วันนี้วันหนึ่งครับวันนี้ตอนกลางวันหนูดูพี่หนุ่มอยู่
พี่หนุ่มหล่อมากใส่สูตรใหม่หล่อมากดูสูตรใหม่ใช่ไหมคะ

หล่อมาก สุดตัวนั้น แต่เป็นอะไรไม่รู้ ปกติไม่ใหม่อะปกติ
เหมือนตอนช่วงเที่ยงดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไ
ตอนเข้ากล้องรู้สึกแบบยิ้มฝืน
เธอดูเหรอว่ายิ้มฝืนเป็นยังไง ดูดูเอ๊ะตอนแรกคิดว่า
ประดิษฐ์อยู่ อ๋อประดิษฐ์อยู่ แต่สูตรหล่อมาก เอาช่องสอง

องส่องช่องส่อง เอาเอาของเธอให้จบก่อนนะมาถึงปุ๊บให้คนอื่นเขา
รียมข้อมูลกันบ้างไม่ใช่มา ก็เอาเรื่องของ

ไปพบหลังจากที่ทนายรณรงค์
เข้าไปแจ้งความเอาผิดพรบคอม
เปิดรับบริจาคนะครับ วันนี้นะฮะทางพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยถึงกรณีที่ทนายรณรงค์เนี่ยนะฮะเข้าไปเอ่อเอาหลักฐานพยานต่างๆ ไปแจ้งความดำเนินคดีคุณฌอน บูรณหิรัญนะครับที่สภ.ค่ะ ปากเกร็ดในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็ความผิดในเรื่องของการ
เปิดรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือดับไฟป่าพื้นที่ภาคเหนือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องพร้อมกับประสานเชิญตัวผู้ถูกกล่าวหานะครับมาพบเพื่อตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
ตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็ต้องใช้เวลากับพนักงานด้วย
ต้องให้เวลากับพนักงานด้วยนะฮะในการสอบปากคำพยานยืนยันนะครับ
ว่าโปร่งใสหรือเปล่า เนี่ยนะฮะทั้งนี้ถ้าเกิดว่ามีใครที่เสียหายเพิ่มเติม อือฮึ
ก็สามารถไปพบกับพนักงานสอบสวนในพื้นที่ที่เกิดเหตุหรือพื้นที่ใกล้บ้านของคุณได้นะครับ
นี่แหละฮะก็คือเป็นอีกประเด็นนึงซึ่งยังไม่ได้จบไม่ได้สิ้นเหมือนกัน
เรื่องของคุณทรทัวร์ลง
ทัวร์ลงแน่นอนเพราะว่าเขาก็บอกว่าเงินมันน่าจะเกินกว่านั้น
อย่างที่เมื่อวานเราพยายามอธิบายให้คุณฟังไปนะฮะว่าน่าจะยาวพอสมควร

วันนี้ยาวกว่าจริงเป็นประเด็นที่แหม่มโพดำอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ต้องยอมรับว่าแหม่มโพดำมีอิทธิพลต่อต่อสื่อพอสมควรนะฮะ
อย่างที่บอกเลยว่าวันนี้มันเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
ซึ่งหลังจากช้อนมีการเหลี่ยรายเงินปุ๊บทุกวันนี้ต้องยอมรับ
แม้กระทั่งพวกเราเองก็เคยทำมูไนท์แต่ของเรานั่นคือ
ไม่ได้เอาคนมาแบบว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้
คือช่องส่องผีถ้าคุณดูจริงแล้วเนี่ยมันจะไปตามวัดต่าง
เขาบอกว่าวันนี้นั่งอ่านพยายามอ่านคอมเมนต์ของแหม่มโพดำ
ถ้าสมมุติคุณอยากจะเป็นบุคคลสำคัญเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์
หรืออย่างบางคลิปเนี่ยเขาบอกว่า
ขุนแผนกับเท้าศรีสุดาจันทร์รู้จักกันขึ้นมาอย่างเงี้ย
ชาวบ้านก็ตกใจเอาประวัติศาสตร์มันมีได้ยังไง

แผนเป็นนิยายนะ ก็นี่ไง

อย่างวัดที่อายุทยาบางสิ่งบางอย่างเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์หมดเลย

เขาก็มีการพูดขึ้นมาว่ามันก็เป็นไปได้นี่

วัดนี้เขามีบุคคลสำคัญอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

มันก็จะกลายแบบโอ้ตายแล้ว

อันนี้คือคอมเมนต์ที่นั่งอ่านก่อนเข้ารายการนะฮะ
ว่าจะเป็นคุณจะเป็นบุคคลสำคัญขึ้นมาทันที

ก็มีรายการช่องส่องผีเนี่ย
ประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดขนาดนี้
คือประเด็นบริจาคเงินฮะ

บุญทีละล้านสองล้านโพสต์นะฮะ

ว่าเขามีการทำแต่เดี๋ยวคุณบ๊วยเชษวุฒิเนี่ย

ในวันจันทร์ที่หกนะฮะกรกฎาคม

ขอย้อนกลับไปควีนหรือแหม่มโพดำเนี่ยแหละนะครับ

รายการโทรทัศน์ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ชาติไทย

คุณเท้าศรีสุวรรณพิรมพักดีเนี่ย

อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเงินบริจาคอีกเหมือนกันนะ

ช่องส่องผีเนี่ยเอาละต้องยอมรับ
มีคุณบ๊วยเชษวุฒิเป็นพิธีกร

อาจารย์เรนนี่นี่คิ้วหกมิติสิบมิติ

อาจารย์เรนนี่สุระปภาคำขจร

มันมีการตั้งคำถามเป็นข้อ

เอาตรงตั้งแต่สมัยสะพาน

ผู้หญิงชุดดงชุดแดงกำลังกระโดดอยู่อุ้ยคน

นั่นคืออาจารย์เรนนี่เขาบอกเขาไปเห็น เขาบอกเขาไปเห็น

ชุดแดงมันมีก่อนมันมีเรนนี่ค่อยไปที่หลังไปที่หลังอืม

แอบอ้างว่าเคยประสบอุบัติเหตุ

คอหักแขนหัก

เรนนี่ตายไปเนี่ย

ปรากฏหลังจากฟื้นมาปุ๊บเห็นผี
มีสัมผัสวิเศษ นี่มันเป็นประเด็นอย่างนี้ นะฮะ
สามารถติดต่อสำคัญที่สุดเรนนี่จะมีความสำคัญมาก
ว่า ติดต่อกับบูรพกษัตริย์หลายต่อหลายพระองค์นั่น
มันไปถึงนู่นอันนี้คือหนึ่งที่ควีนก็ตัดเออมา เท่านั้นไม่พอ
ก็มีการอ้างอีกว่าอาจารย์เรนนี่เนี่ยอ้างตนเป็นเทวดา
มีการบิดเบือนประวัติศาสตร์สร้างความเชื่อพิษดารนะฮะ
ประชาชนเนี่ยนำของประหลาดไปบูชาที่วัดหรือโบราณสถาน
จนหลายแห่งต้องยอมรับว่าเดือดร้อนกันมากพี่
ต้องยอมรับว่าเดือดร้อนมีทั้งการขายเครื่องรางปลุกเสกบูชาผี
ก็มีเกิดขึ้น เห็นไหม เราดีเราทำแค่สัมภาษณ์
แต่เราไม่เคยไปคือปลูกเสกเครื่องรางของพ่อคำไม่เป็นนะฮะ
ในขณะเดียวกันแหม่มโพดำเขาก็อ้างอีกว่า
ได้มีการให้คนเนี่ยบูชาเมดูซ่า อุ้ย
เมดูซ่ากอก้อนไงเธอ กอก้อนเหลียดกอก้อน

ปรากฏว่าเหรียญค่อนข้างจะสูงฮะ ราคา
ราคาค่อนข้างจะสูง พอสมควรนะ ปรากฏยังไม่จบอีก
อันนี้แหละเป็นประเด็นที่ควรพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน

ของคุณบ๊วยเชษวุฒิอันนี้คือขออนุญาตอ่าน
ตามที่แหม่มโพดำ เขาสรุปกัน มานะฮะ อ่า จ้ะ
ปรากฏว่า แล้วก็ใส่ชื่อในใบอนุโมทนาบัตรเนี่ย
คือใบอนุโมทบัตรอนุโมทนาบัตรทุกใบในการทำบุญ

ซึ่งมีใบอนุโมทนาบัตรจริง
พี่นึกออกไหมฮะว่าเออมีใบอนุโมทนาบัตร

เงินที่เขาได้เนี่ยเขาเอาไปทำบุญจริง
ขนาดเดียวกันเมื่อประเด็นนี้ขึ้นมาปุ๊บ
ชาวโซเชียลจำนวนมากเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแหม่มโพดำ
ประเด็นดังกล่าวพร้อมกับตั้งข้อสงสัย
เช่น การจับผิดรายการแล้ว

เช่นหนึ่งจังหวะการถ่ายทำเนี่ย
รวมไปถึงพิธีกรดำเนินรายการ
ตอนนั้นพิธีกรก็คือคุณอาจารย์เรนนี่

นี่เห็นไหมฮะอนุโมทนาบัตรจริง

นะ เช่นอันนี้ คือทางวัดออกให้บ๊วยนะ

ก็มีหลายใบฮะรู้สึกจะมีการโพสต์อยู่หลายใบเหมือนกัน

แทนที่จะใช้บัญชีผู้รับบริจาค

กลับมาให้บริจาคเข้าบัญชีส่วนตัวแถม
ออกใบอนุโมทนาบัตรก็ยังชื่อตัวเองอีก
แทนที่จะออกเป็นชื่อรายการร่วมกับแฟนคลับอะไรก็ว่าไป
แผนดีจริงนะครับเข้าบัญชีออมทรัพย์ส่วนตัว
ธนาคารคำนวณดอกเบี้ยให้คงได้หลายตังค์
แถมได้ใบอนุโมทนาไปลดหย่อนภาษีอีก

เงินทองต่างไปไหนนะกรมสรรพากร

แอนตี้สื่อรายการโทรทัศน์ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ชาติ
ซึ่งไปดูตามเพจเขาได้เราจะเห็นแบบมีเยอะพอสมควร
ในขณะเดียวกันชาวโซเชียลจำนวนมากก็ได้แสดงความคิดเห็น

พร้อมกับตั้งข้อสงสัยข้อสงสัยเนี่ย
เช่นการจับผิดในรายการเช่นจังหวะการถ่ายทำว่ะ

อย่างเขาบอกอาจารย์เรนนี่เนี่ยสวดสวดมนต์อยู่

ตกใจ ตกใจ ตกใจพี่หนุ่มเลย
กำลังนั่งดูคนเข้ามาทวงเหรียญอยู่
บอกว่าคนละรายการนะครับเป็นทวงเหรียญที่รายการเขา

ฮะไปตกใจมันสามารถเห็นอดีตชาติมาได้หมดเลย

เปรตเห็นด้วยเห็นบุรพกษัตริย์

ขุนแผนมีขุนอะไรนะขุนวงวรวงศาอะไรที่คุณไอ้ใหม่เล่น

วรวงศา มีการบิดเบือนเขาเอาคลิปมาให้ดูเลยนะว่า
เรนนี่บอกว่าขุนแผนเป็นคนพาขุนวรวงศา

เธอไปดูสิฉันเมื่อวานก่อนที่เขาฉันพยายามดู
เขาบอกว่าขุนแผนกับขุนวงระวรวงศาอะไร

พระพันวศาซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใครครั้งหนึ่งเนี่ยนะเรนนี่เนี่ยก็ไปบอกว่าเอ่ออะไรนะกองแบงค์เหรออะไรนะ

ถาปนาขึ้นมาแล้วก็ถูกรัฐประหารเลยคนก็เลยงงว่าอ้าว เป็นเพื่อนกันขึ้นมาอีก เขาก็งงไง
แล้วเขาโดนอะไรอะเขาเขาก็โดนพี่เขามีการบิดเบือนประวัติศาสตร์
เรื่องอันนี้เรื่องเงิน กับเรื่องบิดเบือนประวัติศาสตร์สองอย่าง
ที่กรมศิลป์ที่ออกออกออกใบเตือนนะคะที่ว่าจากนี้ไปที่ที่ว่าจะถ่ายทำในเขตเนี่ย
จะต้องส่งสคริปต์ให้ดูการแต่งกายของพิธีกรการใช้ภาษา
แล้วก็ต้องส่งว่าจะมีการดำเนินการยังไงว่า
สคริปต์ให้ดูอย่าเข้าไปถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้า
ที่ครั้งที่แล้วที่โดน เตือน ไป เขา ก็โดน ปรากฏว่าในที่สุดวันนี้
แฟนเพจเฟซบุ๊คของช่องส่องผีแฟนเพจเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงนะฮะ
ออกมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าวโดยตอนนึงเนี่ย
ของการชี้แจงระบุว่าขอบคุณทุกท่านเราไม่คิดว่ารายการเล็ก
ที่มีทีมงานไม่ถึงยี่สิบคนจะทำให้เกิดกระแสสังคม
ทำให้ทุกคนร่วมกันมาลงมาเล่นข่าวโจมตีเรา
ขอเราอยู่ในที่ของเราและทำความดีต่อไปเถอะครับ
หากท่านใดไม่หยุดอยากเข้ามาชมเราก็เชิญที่กองถ่ายทำได้เลยครับ
แต่ถ้ายังไม่หยุดพูดความไม่จริงที่ทำให้เราเสียหาย
เราก็พร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งเราจะทำเท่าที่จำเป็น
กับคนที่กล่าวหาเราจริงคนที่พิมพ์ตามอารมณ์โดยไม่ไตร่ตรอง
เชื่อตามที่อ่านมาเราเข้าใจแล้วก็อโหสิกรรมนะครับให้กับทุกคน
ล่าสุดวันนี้คุณบ๊วยเชษวุฒิเปิดเผยเปิดใจกับทางบันเทิงไทยรัฐฮะ
บันเทิงไทยรัฐออนไลน์นะครับว่าคุณบ๊วยพูดอย่างนี้
ผมขอยืนยันในความบริสุทธิ์ใจ
แต่จะขอพูดทุกอย่างพร้อมกันทีเดียวในวันที่หกกรกฎาคมที่วัดสะเกตฮะ

ทำไมอะ มีงานเหรอจัดงานเหรอ นะฮะ

ไม่ได้ รู้จักแหละ แบบว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
นะครับจะไปพูดกันที่วัดสะเกด

การทำงานของช่องส่องผีเนี่ยเป็นยังไงก่อน

หลักฐานทุกอย่างเกี่ยวกับการเงินทั้งหมด

คุณบ๊วยยืนยันนะฮะว่าความบริสุทธิ์ใจเนี่ย
หลังโดนแฉระดมเงินบริจาคเนี่ย

ใช่ เหมือนกันเมดู กอก้อนคือตัวที่อยู่บน

ใช่มันมีสองตัวคุณแม่ ซึ่งคนก็งงว่าเอ้า

เด็นนี้มันถูกเปิดตั้งแต่วัดกุฎีดาวแล้วนะฮะ
วัดเนี่ยถูกสร้างอยู่ในสมัยพระเจ้าเอกทัศน์

หักเพราะว่าพม่าเนี่ยยิงก็บอกไม่ใช่

ยอดเจดีหล่นมาทับแม่ลูกตาย
ทำให้มีวิญญาณแม่ลูกมายืนอยู่อะไรอย่างนี้
คือเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์

มีคนเอาน้ำหวานเอาของเล่นไปให้
ซึ่ง วัดอย่างนั้นเอาไปวางไม่ได้ อะไรต่างๆ
อย่างสำหรับความความคืบหน้าล่าสุดจริง
เนี่ยก็บอกว่าทางช่องส่องผีเขาก็ชี้แจงประเด็นหลายประเด็นนะฮะ
ขอชี้แจงดราม่าทุกเรื่องเรื่องจากตอนนี้เขาบอกว่า
มันเป็นจุดที่ทำให้คนสนใจแล้วก็สร้างกระแสสังคม
ที่เมื่อกี้บอกนะครับแล้วว่าการถ่ายทำรายการของเรา
เขาบอกว่าเขายืนยันว่าสิ่งที่เขาทำคือทำให้เกิดกระแสบุญ
คนเขาว่ากันยังไงนะฮะว่าทำให้เกิดกระแสบุญ
แล้วก็นำพาญาติธรรมทั้งหลายเนี่ยมาร่วมทำบุญเพราะอะไร
มันจะก่อให้เกิดประโยชน์ในเชิงการท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวเขามีอยู่แล้วฮะนะฮะการท่องเที่ยวแล้วก็ที่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการจะทำมากที่สุด
คืออะไรรู้ไหม นะฮะคุณหนุ่มจะต้องฟังนะกระแสคนเกรงกลัวต่อความบาป ครับ อุ้ย
คนจะละเว้นการฆ่าตัวตาย คนจะเข้าวัดธนุบำรุงศาสนานะฮะสวดมนต์รักษาศีลมารวมตัวกัน
แล้วก็เป็นครอบครัวช่องส่องผีทำให้เป็นที่สนใจแล้วก็จับตาดูในวงกว้างนะฮะ
รายการของเรามีเนื้อหาที่มุ่งหวังให้คนเกรงกลัวต่อบาปกรรมและได้เรียนรู้เรื่องราวหลังความตาย
เขาว่าอย่างนั้นแล้วก็ประสบการณ์ผ่านการบอกเล่าของวิญญาณ
ซึ่งแน่นอนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ในมุมมองของผมและคณะผู้ถ่ายทำทีมงานและแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการ
หรือทุกคนที่มาร่วมสังเกตการณ์ทุกคนจะทราบดีกว่า เราเป็นรายการสด

ไม่มีสคริปต์ เขาว่าอย่างนั้น แหมมูนะอย่างพวกเราเราทำสคริปต์ไงเธอ
เราไม่สดไงเราถ่ายก่อนจะต้องผ่านเซ็นเซอร์สามสี่รอบ
หรอกแต่ในมุมของผมผมไม่รู้ว่าผมมองอีกอีกมุมหนึ่งผมไม่ได้มองแบบนี้ ผมไม่ได้มองแบบนี้
แล้วก็การตัดต่อเพื่อนำบันทึกภาพไปเนี่ยเป็นสิ่งที่คือตอนนี้คนจะตัดต่อ
คุณจะไปดูเลยว่ามันจะมีการตัดต่อคลิปเป็นการแบบว่าเหมือนการตัดต่อคลิป
เหมือนมีการจับผิดเป็นจุดไปเนี่ย
เขาบอกส่วนใหญ่เป็นการตัดต่อประติดประต่อให้มันแบบว่าเกิดความเข้าใจผิด
จากบางครั้งบางคราวเนี่ยข้อความที่ออกไป
เราไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นเพราะสาระสำคัญและความตั้งใจของเราคือความชัดเจน
ให้ทุกคนเกรงกลัวต่อบาป นี่สิ่งที่เขาต้องการ
อยากให้มนุษย์ทุกคนหรือคนทุกคนเนี่ยสะสมบุญซึ่งเราก็กลัวบาป
แล้ว ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าประเด็นมันคืออะไร
ประเด็นคือ ตอนนี้คือแหม่มโพดำต้องจะ
จะเรียกร้อง เรียกรายเงิน คือตอนนี้มันต้องแยกออกเป็นหลายเรื่องนะ
คือหนึ่งเรื่องของบัญชีถูกไหมไม่คือมันต้องแยกไปหลายเรื่องพี่
คือหนึ่งเรื่องของบัญชีถูกไหมฮะสองเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์
ถูกไหมฮะ แล้วก็มีเรื่องของ ของเหรียญเออที่มีการนำออกเอาออกมาขาย เรื่องของเหรียญต่าง
คือทุกอย่างมันถูกแยกออกมามันถูกแยกออกมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไปให้ชัดทีละเรื่อง อืมอย่างวันนี้เขาก็บอกเลย
นี่เขาออกมาพูดเขาออกมาแสดงความยืนยันความบริสุทธิ์ของเขาเหมือนกัน
แต่ยังไม่พี่บ๊วยจะออกมาพูดวัน ที่หก วันที่หกเดี๋ยวเขาจะไปทำบุญก่อน วันจันทร์อืม
แล้วเชิญสื่อมวลชนไปเห็นว่าไอ้การทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไง
คือแต่ในมุมของผมนะไอ้เรื่องที่จะไปชี้แจงเรื่องของข้อเท็จจริงของของ
ของเรื่องของบัญชีเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นบ๊วยก็จัดการไป
นี่คือโดยส่วนตัวก็รู้จักกันนะบ๊วยก็จัดการไปเอาให้มันชัดไป
ถูกไหมฮะไอ้เรื่องอื่นผมผมเข้าใจได้แต่ไอ้เรื่องที่ผมรับไม่ได้คือเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์
อืม ไอ้เรื่องเนี้ยผมว่ามันไม่ควรเออเพราะว่ามันทำให้รุ่นลูกผมไปเนี่ย
ถ้าเกิดมันมาดูแล้วผมรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ยกตัวอย่างวัดกุดีดาว สร้างสมัยเจ้าเอกทัตเนี่ยไม่ใช่ละ อ่ายกตัวอย่างวัดกุดีดาวเนี่ยบอกว่า
สร้างสมัยพระเจ้ามันไม่ใช่ปืนมายิงมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
แล้วที่อื่นมีอีกไหมเราไม่รู้ มีขุนแผนไงขุนแผนเป็นเพื่อนกับ
มันดูผิดเพี้ยนอะมันดูผิดเพี้ยนไหมอันนี้คือผมว่าไม่ควรจะนำเสนออะไรแบบนี้ไง
ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในที่แหม่มโพดำจะพูดถึงเหมือนกัน
ใช่ไหม ก็วันนี้แหม่มโพดำเขาเลยพูดแต่วันนี้อย่างที่บอกว่า
เงินบริจาคพี่คิดดูว่าเขาบอกว่าอยากจะรู้ว่าไอ้ยอดเงินบริจาค
มันมีมูลค่าเป็นแสนๆเลยจริงเหรอ ใช่
หลายเรื่องแม่ แบบนี้บางคนในนั้นคือเมดูซ่าหมายถึง
วันนี้มันมีคำถามหนึ่งว่ามันเข้าข่ายเข้าข่ายฟอกเงินหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันไปไกลเกินแล้วตอนนี้นะฮะ
รู้สึกพ่อคุณแต้วจะเสียนะ ใช่ไหมเนี่ย ข่าวเพิ่งลงเดี๋ยวนี้ ข่าวล่าสุดนะ ใช่ ข่าว ข่าวล่าสุด นะครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเตมีรักนะฮะ
ที่ต้องสูญเสียคุณพ่อนรงเตมีรัก
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เข้ารับการผ่าตัดถึงห้าครั้ง
โดยก่อนหน้านี้สาวแต้วเองได้ออกมาโพสต์ขอรับบริจาคเกร็ดเลือด
ท่ามกลางการส่งกำลังใจจากคนรอบข้างแล้วก็แฟนคลับ
ล่าสุดสาวแต้วได้มีการโพสต์คลิปนะฮะของของของลูกชายแล้วพร้อมแคปชั่น
ระบุว่าหลานรักของตา ตามาหาตอนบ่ายสามในฝันตอนนอนกลางวัน
แล้วพบกันใหม่นะคะเทวดาของลูกหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา สิบห้านาฬิกา
ซึ่งก็มีคุณนกชัดชัยนะฮะผู้จัดละครได้ออกมาแจ้งเรื่องเลื่อนกองละครเลื่อนกองละคร
เลื่อนคิวยังไม่ถ่าย คือคุณพ่อคุณต้าคือเป็นคุณตาด้วย
ครอบครัวคุณแต้วด้วยนะครับที่สูญเสียคุณพ่อนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศเรื่องราวของการบริ
จากโลหิต ก็นักแสดงหลายคนเพื่อนๆหลายคนรวมดิฉันด้วยก็ช่วย
ช่วย ช่วยแชร์กันเยอะเลย ก็เสียใจด้วยนะ ช่วยแชร์กัน นะฮะ
นะคะแต้ว นะครับในเรื่องของ โอเค ได้ค่ะ อ่าส่วนเรื่องหนึ่ง ครับ
อันนี้ เธอพิษโควิดทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีรายได้แล้วก็
ประกาศยกลูกสองคนให้คนเอาไปเลี้ยงที เป็นเป็นประกาศใน
คนใจบุญเนี่ยมารับเด็กสองคนสองคนซึ่งเป็นลูกของเธอเนี่ย
คนโตเป็นเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบอีกคนนึงเป็นเด็กชายอายุ
ห้าเดือนเธอจะเซ็นโอนเป็นบุตรให้ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่อง
ฮือฮาในโลกออนไลน์แล้วก็มีคนเข้ามาวิภาควิจารณ์มาก
มายล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปยังบ้านหลังนี้
อยู่ที่หมู่สี่ตำบลบ้านช้างจังหวัดชนบุรีก็พบกับเจ้าของ
เฟซบุ๊กนะอันนี้ก็คือนางสาวขวัญฤทัยอายุเพียงยี่สิบแปดปีเท่านั้นเอง
เธอบอกว่าตนเนี่ยทำงานเป็นหมอนวดแผนไทยช่วงนี้เศรษฐกิจ
ไม่ดีไม่มีรายได้เลี้ยงลูกเลยสามีนั้นก็เลิกรากันไปลูกสาวนั้น
ต้องเข้าเรียนหนังสือในชั้นอนุบาลเธอก็เลยเกิดความเครียด
ตัดสินใจโพสต์ยกลูกทั้งสองให้คนอื่นดูแลต่อไปและพร้อม
จะเซ็นยกให้ทั้งที่เป็นแก้วตาดวงใจนะฮะทีนี้นายจ้างของ
เธอคือนางไพพันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปีก็เห็นเห็นโพสต์เนี่ยนะฮะเป็นนายจ้าง
ของนางสาวของไทยก็บอกว่าตนเนี่ยเปิดร้านนวดแผนโบราณ
อยู่ที่พนัฐนิคมช่วงนี้โควิดระบาดก็ต้องปิดก็ขาด
ได้เหมือนกันจึงเลิกจ้างพนักงานในร้านทีนี้พอเห็น
โพสต์ของลูกน้องเก่ารู้สึกไม่ดีรีบเข้ามาดูพร้อมกับ
บอกว่าตนเนี่ยจะช่วยเลี้ยงดูขณะเดียวกันก็มีกลุ่มผู้ใจ
บุญที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีที่ทราบเรื่องก็เดินทาง
เยี่ยมเพื่อขอดูแลครอบครัวนี้ก็บอกนางสาวขวัญฤทัยว่า
จะขอรับดูแลเรื่องการเรียนของเด็กหญิงวัยห้าขวบให้ด้วย
ส่วนใครอยากจะช่วยเหลือนะคะก็ทางเนี่ยทีมผู้ใจบุญเนี่ยเขา
ก็บอกเบอร์บัญชีของนางสาวขวัญฤทัยนี่มาเลยก็คือ ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะฮะ
กสิกรไทย ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม หก เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ ที่สาขาพัทยาเหนือนางสาวขวัญฤทัยกังวานพงศ์ ก็ คงจะแบบช่วง
ก็ห้าขวบอะเธอ ไม่หรอกเขาเป็นพนักงานนวด นวดตอนนี้ปิดนานไงนี่เปิดแล้วนะแต่ตอนนี้เปิดแล้วนะใช่ไหม ก็คือเขา
ต้องออกจากงานไปแล้วเพราะว่าเจ้าของร้านก็ให้ เจ้าของร้านก็ปิดเจ้าของร้านก็มีผล
กระทบด้วย ก็โดนหลายคนเห็นไหมล่ะอย่างแบบว่าผู้ที่โดนทำงานกันมาจน
แบบสี่สิบห้าสิบ แผนแผนโบราณเปิดได้ป่ะอาบนวดเปิดได้อันนี้ก็ต้องได้ดิ แต่ ก็ได้นะพี่แต่มัน
ว่าต้องมีข้อแม้อะไรบ้าง มันก็เหมือนโรงหนังเปิดหรือเปล่าโรง
หนังก็เปิดมาตั้งนานแล้วมีคนไปไหมล่ะ มีไหม

เขาบอกอดทนกันอีกแป๊บนึงนะอีกสักเดือนสองเดือน
เพราะเขาแบ่งตามเลขคู่เลขคี่แบบว่าไปกันจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยไปให้สามวัน
นี่อเมริกาเขาก็ยังไม่ได้เปิดแต่ว่าคนไม่ใส่หน้ากาก

บอกว่าอลิโซน่ากับเท็กซัสนี่เป็นหนัก

พักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตนะครับ
เรื่องแม่ค้าลอตเตอรี่โดนถีบหน้าหงายเลย
ที่เมืองชน ที่ไหนเมืองชนเมืองชนโอเคฮะ

มีพีชซีรีส์ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
มีเรื่องที่ผู้หญิงนะคะควรจะรู้ไว้

เป็นข่าวก็คือว่ามีผู้หญิงตั้งครรภ์ท้องโตเลยเนี่ยใจสลายเพราะว่าเธอเนี่ย เจอเพื่อนสนิทซึ่งแอบกินสามีของเธอทั้งทั้งที่ตัวเพื่อนสนิทนั้นก็มีสามีแล้วด้วย
เรื่องที่เล่าต่อไปนี้นะคะเป็นที่ชาวเน็ตเนี่ยชาวเน็ตเขากำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ก็คือมีสาวแม่ลูกอ่อนรายหนึ่งออกมาเปิดเผยเรื่องราวสุดช้ำใจของเธอนี่นี่มีรูปด้วยนะฮะในการและเป็นที่มาของการที่เธอต้องเป็น single mom แล้วก็มาเตือนว่าอย่าไว้ใจเพื่อนนะเธอบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยอยู่ด้วยกันรักกันแต่งงานกันเนี่ยมาเจ็ดปีที่ผ่านมาเธอเนี่ยใจกว้างแล้วก็อนุญาตให้สามีขับรถไปส่งเพื่อนสนิทคนนึงไปรับไปส่งตลอดเพราะเขาทำงานที่เดียวกันอยู่กะเดียวกันและบ้านก็อยู่ใกล้กันตัวเธอก็ท้องเจ็ด
ทั้งที่เพื่อนสนิทเนี่ยก็มีสามีแล้วก็เลยไว้ใจมากไม่น่าจะมีเรื่องอะไรกันขึ้นทีนี้พอท้องเจ็ดเดือนอยู่ๆก็ทะเลาะกับสามีบ่อยมาก เธอก็ร้องไห้ทะเลาะกันจนเครียดลงกระเพาะกินอะไรไม่ได้ตอมใจอยู่ สองสาม เดือนรู้สึกไม่โอเค ก็มีความสงสัยในเรื่องเนี้ยสามีกับเพื่อนเนี่ยก็บอกให้สามีเลิกรับส่งเพื่อนฉันดีกว่าแต่สามีบอกว่า

ด้วยกัน ตนเนี่ยจับได้แล้วล่ะว่าทำอย่างเงี้ยใช่แน่นอนทีนี้คนในโรงงานสงสารโทรมาเล่าให้ฟังว่าเขามีอะไรกันขณะที่สามีก็เปลี่ยนไปเหินห่างหาข้ออ้างสารพัดที่ออกจากบ้านแล้วก็ไม่แล้วก็กลับไปนอนบ้านของสามีเองตัวเองเนี่ยเจ็บท้องจะคลอดหลายครั้งก็ทนทนไม่ไหวให้ผู้ใหญ่มาเคลียร์กันสุดท้ายเคลียร์ไม่ได้นะฮะต้องอย่าขาด อย่าขาดตอนที่ลูกมีอายุได้ยี่สิบแปดวัน อืมและเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยก็เลิกกับสามีของนะผู้หญิงที่ที่ว่าเป็นเพื่อน โอ้

เขาทำไมวะ เขาเขาพูดกันเรื่อง

จะไป แจ้งหัวเราะ ด้วยไอ้คนที่ยืนรอบๆเนี่ยไม่ ไม่ช่วย

คนนี้หัวเราะด้วย ผมมองไม่เห็นนะกล้องมันบังอะ

ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้ชาย ถีบไง ก็ ใช่ไง ผู้ หญิง ผู้ชายถีบผู้หญิง อะ จังหวัดเลยผู้ชายที่ นั่ง

ดูดิ เนี่ยนะฮะ มีคน แต่ไกล นี่ไงก็

เขาได้มีการโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิด

ในอาคารลักษณะคล้ายกับคิวรถแห่งหนึ่ง
มีชายวัยทำงานสวมเสื้อสีฟ้า

แล้วใช้เท้านั้นถีบหน้าของแม่ค้าลอตเตอรี่คนนี้ล้มลง
หลังแม่ค้าแจ้งความดำเนินคดีตามที่เสนอข่าวไปแล้วนะฮะ
ล่าสุดนะครับวันนี้ที่สพเมืองสุราธานี
พันตรวจเอกสิริชัยสุขศาสตร์ผู้กำกับการสภ.เมืองสุราษฎร์เนี่ยนะฮะ
ได้มีการเรียกนายบนตรีบุญปล้องนะฮะอายุสี่สิบปีเป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วก็นางกองมาวังคีรีเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่อายุห้าสิบเก้าปีเป็นผู้เสียหาย
พูดจาคุยเจรจากันเนี่ยนะฮะต่อหน้าพนักงานสอบสวน
ซึ่งนายมนตรีเนี่ยขอโทษแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับโดยบอกว่าที่ทำลงไปเพราะว่าบันดาลโทสะ
ส่วนแม่ค้าลอตเตอรี่ยอมรับคำขอโทษพร้อมเรียกค่าทำขวัญเล็กน้อยแล้วก็จบกันด้วยดี
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนเปรียบเทียบปรับนะฮะนายมนตรี ห้าพัน บาท

ก็เปิดเผยนะครับว่าวันนี้เนี่ยได้เรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ย

แม่ค้าเนี่ยเขาไปขายลอตเตอรี่

ก็ทางผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยขายเกินราคาเนี่ยเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับนะ

พูดแบบนี้เขาเลยยกขึ้นเอาเท้าถีบหน้า

แต่แม่ค้าเขาบอกว่าฟังผิดหรือเปล่า
เขาบอกว่าเหมือนแบบว่ายากจะตาย

เนี่ยก็ ถีบหงายลง ไปแบบนี้ แต่ ไอ้ ก็เลยแบบยอดอกไปเลย ไม่ฉัน ก็คงไม่
ไอ้ปัญหาแบบนี้เข้าใจได้แต่ผมไม่เข้าใจว่า
ผู้ชายที่ยืนอยู่เนี่ยทำไมไม่ช่วยนั่นเป็นผู้หญิง

ผู้หญิงอายุจะแซยิตจะหกสิบแล้วอะ
แล้วคือถ้าเกิดเป็นญาติพี่น้องโหติกาคุณเนี่ยแม่งทำ

เหมือนกับผู้ชายคิดว่าไปแช่งเขาว่าให้ตาย

ไม่แล้วถ้าเกิดหัวเนี่ยไปกระแทกพื้นทำไง

แต่ละคนดูดิไม่ได้สนใจใยดี

มันใช่เหรอวะ คือน้ำใจแม่งแบบ หรือไงอะ เฉยกันมาก
หรือเขาสมควรถูกถีบหน้าเหรอหรือไงวะ
หรือเห็นเป็นเรื่องตลกหรือเห็นเป็นเรื่องปกติ
ลกอะมันไม่ใช่อะไม่น่านะจริงก็สรุปแล้วก็ต้องเป็นแม่เพื่อนแม่ค้าด้วยกันเข้ามาช่วย
ถูกต้องไหม มีผู้ชายอีกคนนึงเป็นคิวรถตู้ที่ชนบุรี
อีกสิ่งหนึ่งที่คนลุ้นมาตลอดก็คือคุณเบนเลสซิ่ง
อย่างที่เราบอกว่าคุณเบนเลสซิ่งก็ได้โดนควบคุมตัวตั้งแต่ว่าวันศุกร์นะฮะที่ผ่านมาเนี่ย
จากกรณีที่ศาลอาญาได้มีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนเลสซิ่งนะฮะ
อายุของเบ้นตอนนี้สามสิบสามปีจำเลยต้องใช้ว่าคดีฟอกเงินนะฮะแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว
แต่เนื่องจากว่าเราย้อนกลับไปว่าทำไมเขาถึงโดนเข้าคุกอีกรอบนึง
เนื่องจากคุณอัครกิจเนี่ยไม่เข้ามารายงานตัวต่อสารในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนตามนัด
แล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมที่เขาบอกว่าเขาอ้างว่าเขาไปกินหมูกระทะ
ที่จริงบ้านเบ้นอยู่แถวนี้นะฮะก็บอกว่าตอนเวลาไปนะต่างคนต่างไป

ตอนกลับเนี่ยเขาก็เลยบอกขับกลับพร้อมกัน
ซึ่งเรายังอยู่ในพรกรฉุกเฉินอยู่
อย่างที่เราพูดอย่างแน่นอนว่าไอ้พรกรฉุกเฉินเนี่ย
เราต่อไปถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมแล้วด้วยนะขนาดนี้นะครับ
ก็เลยถูกพนักงานสอบสวนสอนอทุ่งสองห้องเนี่ยดำเนินคดีนะฮะ
ฐานฝ่าฝืนพรกรบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
แล้วก็ข้อหากระทำพรบจราจรถือว่ากระทำผิดเงื่อนไขการประกัน
ศาลจึงมีคำสั่งเพิกถอนการประกันฮะ
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ราชธรรมเนี่ยนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ล่าสุดตอนแรกก็ลุ้นมาว่าเมื่อวานนี้เบ้นจะได้ประกันตัวหรือเปล่า
ที่จริงคือมันเข้าวันศุกร์พอดีถูกต้องไหมฮะ
เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ในเรือนจำอยู่แล้ว ก็ลุ้นกันอี กว่าวันนี้จันทร์อังคารพุธ
จะได้รับการประกันตัวหรือเปล่าทางญาติของนายอัครกิจเนี่ย
ก็ได้มายื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน
เพื่อขอประกันตัวอีกครั้งหนึ่งหลังจากศาลเพิกถอนประกันตัว
ปรากฏว่าสารอาญาพิจารณาแล้วเห็นควรส่งเรื่องประกันตัวให้สารอุทธรณ์พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจากคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสารอุทธรณ์
อย่างไรก็ตามฮะสารอุทธรณ์ก็ได้มีคำสั่งโดยพิเคราะห์แล้ว
เห็นว่านายอัครกิจเนี่ยจำเลยขัดคำสั่งศาล
โดยอะไรไม่เข้ามารายงานตัวตามนัดข้ออ้างที่เขา อ้าง คือหลงลืม หลงลืมนางบอกนาง ลืมเหรอ อืม
ไม่น่าเชื่อถือทั้งยังถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ถือว่าประพฤติตนไม่เหมาะสมในชั้นนี้จึงขออนุญาตไม่ปล่อยชั่วคราว
ยกคำร้องเมื่อสารอุทธรณ์ไม่อนุญาตให้เบนเลสซิ่งประกันตัว
ก็ทำให้ต้องถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพตามคำพิพากษาต่อไป
จนขึ้นสารครั้งต่อไปเลยฮะไม่ได้ออกมา
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง เนาะ ยาว คือเขาผ่านชั้นต้นแล้วใช่ป่ะนี่อยู่ช่วงอุทธรณ์ใช่ไหม ติด ซ้ำกำซัดตอนแรก
เขาบอกเขาจำวันผิดแค่วันเดียว เขาจำวันผิดพี่แต่เขาก็ไปพูดกับศาลตรงๆนะว่าเขาจำวัน
ผิด อ่ารู้รู้เนี่ยวันนั้นแต่ว่าผ่าน คือหลายหลายเด้งไง เลยไม่ได้ก็ก็ทั้งฝ่าฝ่าฝืนพรกด้วยแล้วก็จำวันผิดด้วย จำวันผิดกับศาลมันอ้างยากนะเธอ อืม ใช่ไหม อ้าวไปดู กรณีนะฮะ ว่าว่าจำผิดได้ ชาวเขานะฮะนับร้อยร่วมแรง
ฉุดรถแหกโค้งพุ่งลงเหวลึก แปดสิบ เมตรนะครับ
กลายเป็นคลิปภาพแห่งความประทับใจนะ
เมื่อชาวไทยภูเขาเผ่าม้งจังหวัดตากครับ
ทั้งชายหญิงเนี่ยคุณผู้ชมลองดูสิฮะ

รวมถึงเด็กด้วยนะฮะประมาณร้อยกว่าคน

เพื่อกู้ซากรถยนต์กระบะตอนเดียว
หลังจากประสบอุบัติเหตุแหกโค้งพลิกคว่ำ
พุ่งตกลงไปในเหวลึกกว่า แปดสิบ เมตรนะฮะ

แต่ว่ารถนั้นพังยับเยินเสียหาย
ชาวบ้านในหมู่บ้านซึ่งเป็นชาวไทยภูเขานะครับ

ก็ร่วมกันในการกู้ซากรถยนต์

จากนั้นนะฮะภาพแห่งความประทับใจก็เกิดขึ้นครับ

เนี่ยต่างส่งเสียงเป็นสัญญาณดังลั่นเนินเขานะฮะ
หลังดึงซากรถยนต์กระบะคันนี้ขึ้นมา

เมื่อคลิปภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์
มีชาวเน็ตไปแสดงความคิดเห็นพร้อมกับชมเชย
แล้วก็ยกย่องพวกเขาเหล่านี้เป็นจำนวนมากนะครับ
ฝั่งนี้ผู้หญิงหมดเลยนะอีกเส้นหนึ่งผู้ชายหมดเลยเธอ
มีการแบ่งนะเหมือนกับแบ่งเนอะ
แล้วมีลูกอยู่ข้างหลังด้วยเนี่ยฝั่งที่อยู่ติด มาได้

เป็นผู้หญิงอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวผู้ชายหมดเลย

จะให้ดูคลิปสายฟ้ากับพายุนะฮะ
เป็นงานวันเกิดย้อนหลังของ ของเคนนะก็
จัดให้แล้วก็เชิญชมพู่เขาไปกินข้าวกัน นะ
สองคนนั้นก็ชอบลุงเคนมาก
เอาไอ้หนมปังขาไก่มาเล่นฟันดาบกับลุงเคนทั้งคู่เลย

พี่จูนเล่นสเก็ตบอร์ดนี่เดี๋ยวอีกหน่อยเราต้องไปเล่นด้วยกัน

เห็นไหมนี่เห็นไหมมันมันเคลื่อนตัวได้แบบนี้เลย
แต่พี่คุณอยาก

เราจะเอาแค่เคสบอดมาเล่นไหม เอาไหมยูไปเล่นกันไหมอะ

เก่งมากเลยเหรอ สเก็ตบอร์ดเลย
ไกลมากเลยเหรอ เขาเขาไปไกลมากเขาเขียนไปเก็ตบอร์ดไปไกลมากเลยเหรอ

ใครเอ่ยเนียนที่สุด ใครเอ่ย หนูขี่จักรยาน

ดูทำหน้าเปรี้ยวแต่ก็กินนะ ขี่จักรยานไปเนี่ย
ขี่จักรยานไหมเนียนเนียนเนียน กินดู กินดู

น้ำลาย อ่าได้ได้ได้

นั่งดูกันบอกว่าตอนที่ลูกมันมุดโต๊ะใช่ไหม ใช่มุดโต๊ะเนี่ยแล้วเขาบอกว่าคนไหนแพ้มุดออกมา
ที่หลังต้องถูกทำโทษด้วยการหอมแก้มไอ้เจ้าตัวใหญ่คือคนพี่ที่ตัวเล็ก ออกมา
แล้วเขาบอกว่าไง ตัวเล็กตัวเล็กออกมาช้า

แม่บอกว่าอนุญาตให้ร้องไห้ได้
ลูกจะร้อง ร้องได้ลูกแล้วไม่ร้อง

แม่ให้เขาจะอดทน

ว่าไม่ให้ปีนไง

แม่มันมีความโหดเหมือนกันเหรอ ต้องอย่างนั้นอยู่

ชอบปีนบันไดอย่างนี้บอกปีนไม่ได้ปีนตกลงมาเจ็บ

คนไหนออกมาทีหลังคนนั้นแพ้

ปรากฏว่าคนออกมาก่อนที่ชนะหอมลุงก่อนเลย

ดูกันดูกันเยอะมากเพราะมันน่ารักเหลือเกิน

เฟี้ยวฟ้าว รำ
บวงสวงนะฮะปฏิหารเกิดเสียงสาธุกึกก้องว่างั้น อันนะ

นี่นะฮะยังคงเริ่มสายศรัทธาในพญานาค
นะครับแล้วก็หลักธรรมคำสอนของพระเจ้าอยู่เสมอ

สุดสวิงริงโก้ นามสกุลนะ สุดสวิงริงโก้เหรอ

ลงที่ร้อยเก้าของโลกอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์คลิปขณะที่กำลังบวงสวง
รำนะฮะ อ่อนช้อยเป็นที่ฮือฮาใน ท่วงท่าอืม

เนี่ยนะฮะ สวยเขาบอกสวยสะพรึงเลย

หลังจากทำพิธีเสร็จก็พบงูชนิดหนึ่งเลื้อยมาในพิธี

ทุกคนเชื่อว่าแม่ย่ามาเสด็จ

พร้อมระบุแคปชั่นปฏิหารแม่ย่าธานี

แชร์บารมีแชร์กุศลประธานพร

อิ่มนาคีน้อยขอถวายบุญนี้ทุกประการนี่

เขาก็บอกว่ามีคนก็พูดกันว่าไอ้ถูกหวยตลอด
สำหรับดาราสาวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นะ

นางว่าเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้เนี่ยถูกหวยทุกงวดไปซื้อของคนที่ถูกหวยมาหรือเปล่า แล้วก็เพื่อ
ที่จะอ้างว่าขายวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง

ว่าเธอถูกรางวัลเองเพราะบุญ
บารมีเพราะบุญบารมีที่เธอ
โดยหลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยเธอก็จะไลฟ์สดเลยนะฮะ
โชว์สลากกินแบ่งที่นางถูกเนี่ยแล้วก็โดยงวดก่อนที่ก็ถูก
ล่าสุดวันนี้งวดนี้ออก งวดนี้นางไลฟ์เลยค่ะอืม
นางไลฟ์ทันทีหลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกว่า
ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวอีกสิบห้าใบโดยระบุว่าสดสดตอนนี้ หลังจากบวงสรวงสองวันแม่ย่าธานีนั่นนางชื่อแม่ย่าธานี นะฮะมอบโชคให้กับอิมนาคีน้อย แปดสามอืม
เป็นสะพานบุญต่อไปอนุโมทนาร่วมกันนะคะเพื่อน
พร้อมกับเล่าปฏิหารที่เกิดขึ้นในระหว่างการบวงสวง
แม้ว่างวดนี้จะถูกแค่สิบห้าใบแต่เรียกว่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็บอกอ้าวนางขายวัตถุมงคลหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างนี้คนก็ตอนทุกวันนี้มันน่ากลัวตรงนี้ไง

อิมนาคีน้อยนาคีน้อยอิมนาคีน้อย
ก็บอกว่าแม่ย่าธานี

เสียนเนี่ยสีทองประกายเปล่งรัศมี

ลำตัวม่วงดำงดงามจับจิต

แต่ไม่ใช่พูดถึงตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เขาบอก

เขาบอกว่าลำตัวม่วงดำงดงามจับจิตเขาว่าอย่างนั้น
เสียนเนี่ยสีทองว่างั้น
ในนิมิตเขาเหมือนมาพันแขนเขาไม่ใช่เหรอ?
หรือว่างูตัวนี้มันก็สีนี้อยู่แล้ว

เหมือนงูทางมะพร้าวเออเหมือนงูทางมะพร้าวอะ
งูอะไรเนี่ย มันก็สีนี้อยู่แล้ว

ก็ในป่าก็จะมีงูอยู่แล้วหรือเปล่าคะ

เขาลำลำอยู่แล้วเขา มาใช่ไหม มัน มาไงเออ

แม่น่าจะลองฝึกรำไปบวงสรวง มีคำชะโนด ไม่เอาไม่เอา
นี่มีคนมีคนพี่เจ้า
ส่งข้อความมาบอกเรื่องกอก้อนนะเธอ
ใครมองสบตาแล้วต้องกลายเป็นหิน เอาทำเป็นเหรียญห้อยคอมีสลักปะหน้าที่ประตูอะไร
น้องนี้ได้ตั้งมาจากที่พเจ้ากรีกแล้วเอาเอาฮาวลี้กล้องกล้อนมาห้อยนะเป็น
เป็นเครื่องรางป้องกันว่ะเออเขาก็ทำแบบป้องกัน หมายถึงว่าเทพเจ้ากรีกยังห้อยสร้อยหน้ากอง เขาก็มีกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เป็นเรียนแบบม้าทำไมล่ะนึกออกป่ะ ม้าเชย
เจ๊มอยหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยได้แคปโพสต์จากเพจหนึ่งต่อว่าเนวินเนเงิน
เนเงินพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหวานใจของเจนนี่เนี่ยได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ย
นะฮะก็แบบว่าเหมือนกับว่าเขาใส่เสื้อแบบว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะ
ระบุด้วยว่าค่ายเพลงก็น่าจะรวยทำไมปล่อยให้แฟนใส่เสื้อของก๊อฟ
อย่างอย่าคิดว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะเจ้าของแบรนด์เขาเดือดร้อน
มีแฟนคลับเข้ามาโต้เถียงกันเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดเนเงินนะฮะได้โพสต์โต้
เพจดังกล่าวว่า ผมลูกคนจนครับพ่อผมกรีดยางจ้างอยู่เลย
ผมไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าแพงหรอกครับและส่วนมาก
ผมใส่เสื้อผ้าตลาดนัดเนี่ยแหละครับเขาว่าเขาซื้อตลาดนัดของเขา

ว่านี่คือชุดที่ผมชอบใส่ที่สุดตั้งแต่เด็ก
ผมเห็นพ่อผมใส่ชุดนี้ทำงาน

ถ้าไม่มีรู้จักชุดนี้เรียกว่าชุดขี้ยางนะครับ
นี่ก็คือนางก็เป็นเด็กกรีดยางอะ

ผมก็ซื้อแต่ตามตลาดนัดเนี่ยแหละครับ

แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือแบบว่าก๊อปไม่ก๊อป
ก็คือตลาดนัดก็แขวนอยู่ผมผมซื้ออันนี้คือนางก็พูดว่า ผมก็ซื้อ
ตลาดนัดน่ะเขาแขวนอยู่เขาก็ซื้อที่ตลาดนัด

แล้วก็ซึ่งเจนนี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า
เออก็พูดความจริงไปดีมากแล้วลูกอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้ไง นะฮะ
นี่เมื่อกี้มีคนเขาส่งอันนี้มานะผมชอบมากเลย
เขาบอกว่าชาวเขาเมื่อกี้ที่ดึงรถเนี่ย ยังมีน้ำใจนะ อืมอืมอืม
รวมกันมีน้ำใจมากกว่าผู้ชายที่ถีบหน้า แม่ค้าเลย จริง

รถก็ไม่ใช่รถเขานะแล้วมีคนน้องเขาบอกว่า
งูแสงอาทิตย์ค่ะคุณหนุ่มเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้

เขาบอกงูแสงอาทิตย์เนี่ยเขาส่งมาอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ยาวๆตรงสายพันธุ์อ้วนๆไม่ใช่เหรอ เนี่ย

เดี๋ยวใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะอยากรู้

ทางอิมก็บอกลำตัวม่วงดำงดงามจับจิตเสียนสีทอง
ก็นั่นน่ะเขาเรียกหัวเป็นเสียนไง

นางบอกนางออกทีวีรายการทีวีไม่ได้นะเธอ

แต่ก็ไม่ยาวขนาดนั้น อ้าวช่วงหน้าแฟนๆแหก
ให้กำลังใจคุณนิ้งกุลสตรีฮะเดี๋ยวช่วงหน้า

สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เยลลี่
ปีโป้แนะนำปีโป้โยเกิร์ตอร่อยต้องลอง
โป้มีโยเกิร์ตโอ้โหปีโป้มาแล้วนะฮะ ครับผม

ก็คือเรียกว่ากำลังใจที่ส่งให้อดีตนางเอกคุณนิ้งนั้น

หลังจากที่ทราบข่าวอาการป่วยด้วยโรคไขกระดูกบกพร่อง
ร่างกายไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดด้วยตัวเองได้
ด่วนล่าสุดคุณนิ้งก็โพสต์ภาพในอดีตกับเพื่อนๆแอร์โฮสเตสนะครับ

ก็ไปตรวจแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจด้วย

อืม ผิดตรงอย่างที่เราเพิ่งเจอที่ตอนไปมูไนท์นะคะ
น้ำในตามันไหล
อะไรออกมาจากข้างในน้ำในตามไหลมาจากข้างใน
อะไรอย่างนั้นแล้วก็มีคุณนกฉัตรชัย นะครับ
ขอให้หายเร็วใช่ใช่
บินเท่ ใช่ เนาะ ก่อนที่เขาเปิดงานคิวงานพี่นิ้งตอนนางเอกช่องเจ็ดคือแน่นมาก ดังมาก

แล้วคุณนิกแกก็เลือกวิถีชีวิตของแก

ไปทำงานเป็นแอร์ ยังไม่ได้ รุ่งมากเลย

สวยใช่ไหม อืม อืม เนอะ

น้องเดมี่ค่ะลูกสาวคนเล็กของลิเดียสลันรัฐและแมททิวดีน
ก็ตอนนี้สิบเดือนแล้วเป็นขวัญใจชาวเน็ตมาก
ล่าสุดน้องเดมี่กำลังหัดยืนก็ลองก้าวเดินด้วยตัวเอง

ก็มีความดีใจมากแฟนคลับเอาไปตีเป็นตัวเลขค่ะ

จี้ แองจี้ เดินเลยลูกเดินเลยลูกสิบเดือนน่ะเดินแล้วว่ะ ก็เอามาที่ทำงานแล้วเนาะ

ใช่แล้วก็ตัวทรงดีเลยอะลิเดีย

น้องใหม่มีแบบมีเด็ก

เอาละ มี สวัสดีครับ ข้อสงสัย
สวัสดีครับ อุ้ยเหลือนาทีนึง